การเป็นสาวร่างเล็กผิวบางเหมือนพี่นุ่นวรนุชเลยนะคะ
กระติ๊บชวันกรนั่นเองค่ะห่างหายจากหน้าจอไปพักใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีบทตัวร้ายสุดแซ่บนั่นเองนะคะ
ตอนนี้ค่ะหลายคนบอกว่ามาในฐานะฟรีแลนซ์แล้วไม่มีสังกัด
เพราะฉะนั้นจะมีผลงานอะไรให้ได้ติดตามอยู่หรือเปล่า
ส่วนช่วงที่ผ่านมาก็ใช้เวลาไปท่องเที่ยวอเมริกาด้วย
แล้วก็เปลี่ยนตัวเองมาเรียนทำอาหารญี่ปุ่น
แล้วก็มีข่าวลือมาว่ากระติ๊บเนี่ยไปเกาหลีไปอัพอึมมาค่ะ
จริงแล้วเธอไปเรียนทำอาหารญี่ปุ่นนะไม่ได้ไปเกาหลีอะไรยังไงกันแน่

ไม่มีเสริมไขมันตอนนี้กำลังจะต้องลดไขมันออก
ก็คืออวบอิ่มตามธรรมชาติ ขึ้นมากี่โลคะประมาณ ใช่ค่ะใช่ค่ะ

ไม่แต่ว่ามันน่าอกน่าใจไง
เรียกได้ว่าพอประมาณเลยทีเดียวตอนนี้ก็โดนคำสั่งให้ลดแล้วค่ะ

หุ่นเท่านี้ยังกินได้เยอะนะสำหรับสาวกระติ๊บนะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นนางร้ายสุดแซ่บรอดูเธอละกันบอกว่ารอออนอยู่ สามถึงสี่ เรื่องนะคะ
ผลงานจะเด็ดขนาดไหนก็ต้องอดใจรอนะจ๊ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูของจริงนะคะสำหรับสาวกระติ๊บมา